กลับจากเยอรมน์

เหมือนกับกำลังจะต้องไปต่างประเทศอยู่แล้ว มันเหมือนชีวิต

เดี๋ยวเราจะต้องไปต่างประเทศแล้ว
ทำไมเพิ่งมาประกวดตั้งนานมาตอนอายุจะยี่สิบห้าอยู่แล้ว

จำได้ไหมปีสองพันห้าร้อยปีสองพันห้าร้อย

เกิดราหูโคจรย้ายใหญ่

ดารานักแสดงนักร้องนักดนตรี
ลาหูโคจรยกเข้าสู่ราศีพิจิก

ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ใน สามสี่ ปีนี้จะเกิดดารานักแสดงนักดนตรีนักร้องคนใหม่
ในยุทธจักรแล้วบัดนั้นเกิดไหม เออจริงนี่ไงช่วงนั้นเลย
โตโน่เกิดณเดชน์เกิด

เพียบเลยเจมส์ ลองคิดดู มากปรินอ๋อเจมส์จิ

คิดไว้ไหมว่าเราจะได้เข้ารอบ ถ้าเขา

ช่วงนั้นดวงอะไรถึงทำให้เขาได้
ก็ลาหูโคจรเจอพระเสาโตโน่
เกิด ปีสองพันร้อยยี่ ปี

พิควนะโชคใหญ่ในธนสา

สุริยาต้องครูเป็นคู่คงจะเกิดโชคใหญ่

เข้าใจยังมันเป็น เวลาการเวลา ถือ เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิต

เปลี่ยนมากครับ เปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนเลยเพราะว่า

แล้วก็เรา
เราได้มาทำอะไรหลายอย่างที่มัน

คือตอนเด็กเรา

เราชอบร้องเพลงไหมตั้งแต่เด็ก ชอบชอบ

พลลำพูนชอบพี่อ๊อฟพงพัฒน์ คิดไหม
ในชีวิตเคยแอบคิดว่าวันหนึ่ง เราจะ มีชื่อเสียงวันหนึ่งเราจะดัง เราจะเป็น ดาราไม่เคยครับ
แม้กระทั่งวันมาประกวดก็ยังไม่มีความหวังว่าจะดัง
มันเหมือนกับเป็นชีวิตแบบวันต่อวันน่ะ คือทำยังไงให้วันนี้มัน ทำวันนี้เพื่อให้วันพรุ่งนี้มันไม่แย่ อืม
แย่ไป กว่าวันนี้ เออ เออ ไปกว่าวันนี้ เออ แต่มัน ก็เกิดขึ้นจริงๆพอหลังจากที่เข้ามาได้เรียบร้อยแล้วเราเป็นที่รู้จักใช่ คือคิดอย่างนั้นนะ
ไม่นานทุกอย่างเคลียร์หมดไหม ทำให้ แม่ซื้อบ้าน ซื้อที่ดิน ปลดหนี้ ชื่นใจแม่เลยอะ ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ ครับ
ชื่นใจครับ สิบแปดล้านคือหมดเลย
หมดครับ ภายในระยะเวลาไม่ถึงห้าปี ห้าปีปลดหนี้ทุกสิ่ง ใช่ครับ ครับแล้วก็ซื้อ ซื้อให้ท่าน
กลับคืนมายังแม่ต้องสวย เพราะว่าแม่เป็นผู้หญิงสวยอะไรเงี้ย ได้ครับ ได้ครับ
ถือว่าชีวิตของเขาเปลี่ยนไปคนละอย่างแล้วช่วงนี้คนที่เกิดราศีอะไรฮะ

หมดหนี้หมดสินปลดหนี้ปลดสิน
ชีวิตเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีฮะ
ราศีที่ดวงชะตาในช่วงนี้

ปัตตนิมรณะดวงชะตานี้ไม่สามารถแต่งงานไม่สามารถมีครอบครัว
อย่างปกติของคนธรรมดาทั่วไปได้

พูดให้ผู้หญิงเขาสบายใจเร็วจังนะ
คือ เนี่ยดูดิแฟนคลับหัวเราะกิ๊กเลยอะ
มันคือสิ่งนี้คือความจริงเอาไป
เอางี้นะผมไม่ใช่หมอดูเข้าทรง
เอาไปหาหมอที่เขาเป็นสถิติเหมือนกับ
พญาโหราธิบดีในรั้วในวังแต่โบราณการก่อนที่มีมา
ดวงชะตานี้ปัตตนิมรณะดวงชะตานี้
มิควรที่จะมีครอบครัวหรือแต่งงาน
ดีข้าจะให้มันเป็นพญาทะลวงฟัน

ว่าไงโหนดวงชะตาผู้นี้ข้าจะให้มันไปทำหน้าที่สุ่มเสี่ยง
อยู่ราชการชายแดนให้ยศอวยอำนาจ

ดวงชะตานี้ดาวดวงคู่ไม่สมหวังไม่สมปรารถนา
สมควรพุทธเจ้าค่ะที่จะไปทำงานในตำแหน่งสุ่มเสี่ยงที่ต่อสู้
เข้าใจไหมให้ตำแหน่งยศอำนาจเข้าใจ
มันมันคือความหมายอย่างนี้คือดวงชะตานี้

ไม่ใช่ไม่ได้มีภารกิจไม่ได้มีภารกิจรัก
ไม่ได้มีภารกิจรักที่เป็นความรักระหว่างใครกับใครสักคนนึง
ไม่ต้องรอถึงท้ายรายการเลยเนาะสรุปเลย ไม่ไม่ถึงไม่
ไม่ใช่ใครสักคนนึงเข้าใจไหมแต่คือตัวเรา
แสดงว่าโตโน่อยู่คนเดียวหรือต้องมีคู่
อย่างนี้ครับเขาเริ่มต้นถูกคือเขารักแม่

แล้วก็ต้องรักตัวเองเพื่อให้ตัวเองมีความสุขสมบูรณ์
เพราะเขาคือความฝันหรือดอกพันธุ์ที่เกิดขึ้นจากพ่อและแม่

ที่จะต้องไม่แบ่งปันความรักนี้ให้ใคร
นอกจากแบ่งปันให้กับแฟนคลับผ่านบทเพลงเสียงเพลง
ไม่ใช่เอาใครมาอิงแอบแนบชิดแล้วก็บอกว่า
รักที่สุดรักในโลกจริงจังคือความรัก นี่คือความรักของผม ความรัก ชนะทุกอย่างหมดกันเลย หมดกันเลย
ผิด หมดกันเลยแขกรับเชิญฉันหมดกัน หมดสภาพเลยมาขึ้นมาฟังก่อน เออ มามามา เอาผมมาทำไม ท้อใจเลย ไม่เห็นท้อเลย ถ้าอย่างนั้นทำยังไงผู้ชายคนนี้ในชีวิตหนึ่ง
ถึงจะมีคู่และวงเล็บคู่ที่ดีด้วย
ความรัก ถ้าเกิดโตโน่จะมีได้ในอนาคตมันแปลว่าอะไร
มันต้องเกิดจากความสมบูรณ์ภูมิสุขของแม่ที่มีความสุข

เพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยมันไม่เหมาะที่จะเป็นแบบนี้
ว่าไอ้รูปแบบเดิมมันมีปัญหาและรูปแบบใหม่จะเป็นยังไง
มันก็ประสบการณ์มีอยู่แล้วนี่นะ
ตั้งแต่โสดมีคนเข้ามาเยอะไหม

มีคุยกับใครพิเศษบ้างหรือยัง?
มีคุยครับแต่ว่าไม่มีใครพิเศษ
กับตามข่าวสาวคนนู้นสาวคนนี้สาวช่องเดียวกันสาวช่องน้อยสี

เขาเป็นทุกข์จะเป็นทุกข์มากกว่าถ้าเกิดว่า จะมาเป็นแฟนผม
ทำไมคุณถึงว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณแล้วจะเป็นทุกข์

พี่ไม่ แคร์ โต้จะมีโน่จะมีเวลาหรือไม่มี ก็ ไม่มี
พี่ไม่แคร์พี่ดูแลตัวเองได้

พี่จะเป็นตัวแทนของชะนี อันนั้นเขาจะเขาจะ อืมสอเออ

น้องน้อง ไม่แคร์น้องดูแลตัวเองได้เราต้อง

แล้วชีวิตจริงมันไม่เหมือนกับชื่อเสียงนี่ อืม

คุณอาจจะอยากรู้จักผมอาจจะอยากคบกับผม

ผมทำงานเหมือนวัวเลยวันหนึ่ง
ผมกลับมาบ้านผมนอน

เดี๋ยวก่อน ผมทำงานหนุนวัวเลยแหละ
ไปทำผมทำอะไรเหมือนบัวเลยมันเศร้าเข้าใจไหม

ผมทำงานเหมือนวัวเลย เออถูกต้องเออคือเราชื่นชม
ในความเป็นวัวไงเข้าใจไหมเราต้องชื่นชมไม่ใช่ว่าเรียกเสียงเศร้าด้วยครับทำเป็นวัวนะเนี่ยมันเศร้าเข้าใจไหม

ผมมันมากผมสะใจมากกับการทำงานของผม
ผมมีความสุขแล้วคุณรับได้ไหมล่ะ โตโน่บอกว่า
ตอนนี้หัวใจตายด้านแล้วหมายถึงอะไร

คือเวลาเรา เวลาเราเต็มที่กับอะไร เหนื่อยเนอะ
ไม่ว่าจะเป็นงานเรื่องความรักเรื่องเพื่อนเรื่องครอบครัว

วันนี้ มันเป็นช่วงที่ให้มันพัก
แล้วก็ส่วนอื่นทำงานเถอะ
สมองในเรื่องที่จะทำยังไงให้ คนดูสนุก
เราทำยังไงที่จะดูแลวงได้
เรามีวงดนตรีเราจะทำยังไงให้เราเราอิ่มเพื่อนก็ต้อง

จะทำยังไงให้ตอบแทนสิ่งที่แฟนเขาให้เรามา อืม
ชีวิตของเราที่ผ่านมากับทุกวันนี้เนี่ย
ถ้าไม่มีพวกเขา เราจะเป็นยังไง

นี่ นี่นี่นี่

สองคนเนี่ย ข้อที่หนึ่งดวงชะตานี้เขามีอีโก้สูงในความเป็นตัวตนของตัวเองอยู่แล้ว
แต่ข้อที่สองไอ้เรื่องความรักเนี่ยปัตตนิมรณะแปลว่าอะไรแปลว่าคู่ที่แท้ที่เปิดเผยที่ชัดเจนเนี่ย
มีมันก็ต้องมีปัญหาเขาเรียกปัตตนิมรณะเข้าใจไหม เนี่ยอาจจะแล้วคู่อย่างไรอะอืมอืม
ที่เหมาะกับผมกับโตโน่เนี่ย คู่ที่เป็นแม่ไม้ลูกกำพร้า คู่ที่มีมนทินแล้วเงี้ย เออ ไอโซโซซิงซิงอะยากเข้าใจไหม ว้าย
เออ คู่ที่เป็นผู้ใหญ่กว่าไม่ใช่เด็กๆก็ตอกก็ต่อเออเนี่ยเออพี่โน่พี่โน่ไม่ใช่
มันต้องแบบเออแก่ๆหน่อย แก่กว่ากี่ปีคะ เดี๋ยวโตโน่ก็เอาไปอ้อนแฟนคลับอีกวันนั้น
ผมไปเจอหมอลักษณ์นะครับ นี่นี่ ฟังฟังนี่ผมเศร้ามากเลยครับเขาบอกต้องห้าสิบ ขึ้น
ก็เมื่อนั้นอะเป็นอันว่าช่วงนี้ไม่เหมาะ
จากนี้ไปโน่ได้วางแผนไว้กับชีวิตครอบครัว
พ่อแม่น้องอะไรอย่างนี้ยังไงบ้างตัวเองอะตัวเอง

คือวางไว้แล้วครับคือว่าเราเราหาไว้แล้ว
แล้วเรามั่นใจแล้วว่า ถ้าผมตาย

ตอนนี้เนี่ยที่ที่คิดอย่างเดียวเลยก็คือ
ในช่วงเวลาที่ผมยังมีโอกาสทำให้
ทำให้คนดูมีความสุข

วันหนึ่งผมแก่ไปแล้วมันหมดเวลาของผมแล้ว

เพราะว่าคือผมลืมบอกนะครับ

มันอาจจะเหมือนกับมันมีช่วงที่ดีแล้วก็ช่วงที่ลำบาก
แต่สำหรับผมในช่วงที่บ้านผมเป็นหนี้
ในตอนที่ผมยังไม่มีชื่อเสียงผมก็มีความสุข อืม

แต่เพียงแค่เวลาพูดถึงนึกถึงตาแม่
นึกถึงหน้าแม่ผมสะเทือนใจผม
แต่ในทุกช่วงเวลาของผมไม่ว่าผมจะมีชื่อเสียงหรือไม่มีชื่อเสียง
ผมมีความสุขกับกลุ่มเพื่อนของผมที่จริงใจ อืม
โตมาวันนี้ถามว่าผมมีชื่อเสียงผมมีเงินมากขึ้น

ผมถึงบอกอาจารย์ว่าผมไม่ได้มีความ
ซีเรียสว่าจะต้องวางรากฐาน
ให้ผมร่ำรวยใช่เพราะผม วางให้กับคุณแม่ให้กับน้องสาวแล้วประมาณนึง
ว่าเออถ้าวันหนึ่งผมตายไอ้สิ่งที่ผมทำเพื่อ
เพื่อคนที่เขารักผมหรือคนที่ผมรักเขาเนี่ย
ผมจะได้ไม่ต้องมาเสียดายทีหลังนึกออกไหม
คิดว่าผมจะทำได้ได้เงินยังไง
ผมจะต้องรวยผมต้องมีพันล้านผมต้องมีร้อยล้าน

ถ้าผมทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้ไปจุดนั้น
แล้วผมดันตายขึ้นมาผมคงเสียดาย
วินาทีที่ผมมีโอกาสได้ทำเพื่อให้คนหัวเราะ
ทำให้ผมยิ้มทำให้พวกเขามีความสุข

ผมซื้อรอยยิ้มผมซื้อความรักพวกเขาไม่ได้นะครับ
ไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมมีสิทธิ์ครับ ผมมีสิทธิ์ทำให้พวกเขายิ้ม
ทำให้เขามีความสุขได้โดยที่ผมไม่จำเป็นต้องรวย

หรือสิ่งที่นาทีที่ผม ใช่ได้ทำ ที่เราเคยทำ โตโน่พูดหวังเรื่องอย่างนี้
เหมือนกับที่โตโน่พูดในวันที่จะแต่งงานเลย

ไม่ตอบตามแม่หมอแล้วจะตอบตามที่เขาถาม

ถ้าไม่ถามไม่ตอบเพราะมารายการนี้มันต้องถาม
โน่ถามมีอะไรอยากรู้ไหมครับ แล้วจะตอบ
แล้วพยานจะได้ดูรู้กันว่าแม่นไม่แม่น

แปลว่าดวงชะตานี้อาจจะมีเรื่องอื้อเฉาที่สุด